คุณผู้ชมครับหลังจากสปกรเข้าไปตรวจสอบที่ดินของคุณปรินาไกรคุปแล้ว
กระทรวงเกษตรบอกว่าต้องแถลงข่าวให้มันชัดเจน
ให้มันเคลียร์ให้ประชาชนสังคมรับรู้ว่าคุณตรวจสอบมาแล้วมันเป็นยังไง

เอาให้เคลียร์นะฮะ
แต่ว่าในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนักข่าวไปถามท่านนายกท่านไม่ยอมพูดกับเรื่องนี้
แต่มีการทำล้อเลียนเรื่องของการแย่งใหม่
คือนักข่าวเดี๋ยวสัมภาษณ์ท่านประวิทย์อยู่
นายกไปแย่งใหม่ไปแย่งใหม่เอาไปดูไปดูเขาล้อเลียนยังไงไปเชิญชมครับ
และผมจะถามต่อนะครับว่า

ก็คุณทวีบอกแล้วว่าอธิบดีส่งไมค์ให้

คือนายกไม่ตอบแต่เล่นมุกนี้

ไปดูฝากฝั่งของคุณทวีไกรคุบกันหน่อยนะฮะ
คุณพ่อของคุณปรินาก็เดินทางไปสภาครับ
ขอไปชี้แจงข้อเท็จจริงอีกครั้งหนึ่งแล้วกัน
หลังจากที่ผมโดนวิจารณ์เยอะเหลือเกิน
เรื่องของการแย่งไมค์อธิบดีป่าไม้

เหมือนกุ้ยกักขระตามที่ถูกกล่าวหา
เป็นกักขระอะไรอย่างนี้เอาไปฟังเสียงเขาหน่อย ได้เปิดใจไปบ้างแล้วในไทยรัฐทีวีเมื่อคืนนี้ นะฮะ แต่ยังไม่หมดหรอก นะฮะถ้าผมเปิดเผยหมดทั้งสิ้น จนถึงขั้นกระบวนการ
ศาลตัดสินว่าผม เป็นผู้บุกรุกป่า จะยี่สิบปีหรือสี่สิบปีน่ะไม่มีผลกับผมหรอก

ผมจะไม่หนีคดี

เหมือนนางสาวยิ่งรักชินวัฒน์

ผมรักษาชื่อเสียงผมมากกว่าชีวิตของผม

เป็นสิ่งที่เสียหายที่สุด เสียหายที่สุด ชื่อเสียงเสียที่สุด
ไม่อยากมีชีวิตอยู่หรอก ท่านครับมันไม่เป็นการกดดันของหน่วยงานที่เขากำลังตรวจสอบอะไรอย่างเงี้ยครับการที่ออกมาพูดในลักษณะอย่างเงี้ย มันไม่เป็นการกดดันเหรอครับในเรื่องของการทำคดี อะไรนะ เอาอย่างนั้นอย่างนั้นผมขอผมขอยกเลิกคำพูด จบนะ นั่นแหละผมจึงไม่อยากมาพูดในตอนที่
กำลังสอบสวนเนี่ยเดี๋ยวออกมากดดันนะ นะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยผมไม่พูดแล้วอันนี้นะ นะงั้นยกเลิกคำพูดเมื่อกี้นี้
คือพูดไปด้วยอารมณ์อัดอั้นแหละ

หรือว่ามีเจตนาที่จะกดดันศาลพอนักข่าวถามไปว่าอ้าว
ถ้าคุณพูดแบบนี้ถ้าคุณทวีบอกว่า
ผมจะตายให้ดูผมรักชื่อเสียงมากกว่าชีวิตใช่ไหม
ผมจะฆ่าตัวตายอย่างนี้มันจะเป็นการกดดันสารไหม
อาจจะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเออ อารมณ์นะตอนนั้นเนี่ย
มันอาจจะกลายเป็นมองไปในมุมนี้ได้
ก็เลยถอนคำพูด สุดท้ายก็บอกว่าอ้าวยกเลิกคำพูดเมื่อกี้แล้วกัน
ถือว่าผมไม่ได้พูดอาจจะพูดไปแล้วไง เอองงไปอีกนะฮะ
คือสุดท้ายบอกว่าถ้าเกิดว่าผมติดคุกผมจะฆ่าตัวตายสรุปแค่นั้นเองสั้น
กรมป่าไม้แถลงความคืบหน้าของคดีในส่วนของตัวเองไปแล้ว
ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผานะครับรัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตร
สั่งการให้สวปกรแถลงข้อเท็จจริงทั้งหมดในวันที่หกธันวาคมนี้
นะครับในฐานะนะเป็นแกนนำของพรรคพลังประชารัฐร้อยเอกธรรมนัฐ
เชื่อว่าเรื่องของนางสาวปรินาจะไม่กระทบต่อภาพลักษณ์ของพัก
แต่อย่างใดเพราะว่าเป็นพักรัฐบาลด้วย
เพราะว่าทุกอย่างต้องทำตามขั้นตอนของกฎหมายภายใต้มาตรฐานเดียวกัน
ขีดเส้นใต้นี้และหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นอันนี้ผมพูดเองนะฮะ
ว่าจะดำเนินการทุกอย่างภายใต้มาตรฐานเดียวกัน
เพราะว่าเป็นพักรัฐบาลก็ไม่ควรจะยกเว้นนะครับ
เช่นเดียวกันกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
กำชับให้กรมป่าไม้ทำงานอย่างรอบครอบ
เตรียมเอกสารให้มีความรัดกลุ่มเพื่อปกป้องเจ้าหน้าที่
ไม่ให้ถูกฟ้องกลับในภายหลังด้วยนะครับ
ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะก็จริงแล้วถ้าผิดก็ต้องว่ากันไปตามกระบวนการของกฎหมาย
แต่ว่าคุณทวีก็ถ้าเกิดไม่อยากจะมีอะไรมากมายก็อย่าเพิ่งให้สัมภาษณ์เยอะ
เพราะอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบอยู่นะครับ